คือปกติปกตินี่คือเราเดินอยู่

ทุกวัน ค่ะ ก็คือวันนั้นเราเราจะพาลูกเราไปไหน
มาทานข้าวที่บ้านค่ะ พักเที่ยง

มาถึงก็ไม่ได้คิดได้ฝันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

การที่คนแปลกหน้าทำร้าย

มา
มันก็เดินมานี่นะมันก็เดินแบบมันก็เดินมาแล้วก็มองรถ อะไรเงี้ย
มีอะไรอยากจะฝากบอกคนที่เขาเตะลูกเราไหม ทีวี ก็อยาก
ก็ว่าอยากถามว่าเขาเตะทำไม
เด็กไปทำอะไรให้เนอะเออ

เทือนใจ ว่าโอ้โหว่าลูกเราตัวเล็กขนาดนี้ทำไมทำได้
เสียใจมากเลย แล้วนี่ก็ตกใจมากนะดึงไปไหนก็ไม่ไปนั่งอยู่กับที่อย่างเดียวเลยพอมาอยู่ที่ป้อม ค่ะ
เหมือนกัน